คดีที่ผู้เป็นสามีเสพยาเสพติดจนหลอน

เกิดความหึงหวงว่าภรรยาจะไปมีชายอื่นนะครับ
ก็เลยก่อเหตุใช้มีดคัตเตอร์นั้นปาดคอ
แล้วก็ใช้อิโต้ฟันศีรษะนอนกับศพทั้งคืน
จากนั้นตอนเช้าก็นำศพยัดกระสอบทิ้งลงน้ำ
ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้จากรายงานของเราครับ
ตำรวจสพกรรมราศัยรับแจ้งเหตุพบศพถูกยัดใส่กระสอบ
ทิ้งอยู่ในสระน้ำบริเวณทุ่งนาท้ายบ้านบึงไฮ
ตำบลหลักเมืองอำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสิน
ศพที่พบเป็นหญิงสภาพนุ่งผ้าถุงสวมเสื้อสีแดง
ท่อนบนถูกคลุมด้วยกระสอบมัดด้วยสายไฟ
ด้านในห่อผ้าอีกชั้นมือทั้งสองข้างถูกสายไฟมัดไว้ติดกัน

พบบัตรแผลถูกฟันด้วยของมีคมหลายแห่ง
ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวนิวอายุสามสิบปี
ตุ่นสุมมาตรญาติผู้เสียชีวิตบอกว่า
หลังเกิดเหตุนายมนตรีโชธทองหรือในหลอดอายุสามสิบห้าปี
สามีของผู้เสียชีวิตได้ไปบอกว่า
เขาฆ่าภรรยาและนำศพยนต์ทิ้งไว้สระน้ำ

ตำรวจไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตพบกับนายมนตรีอยู่ที่บ้าน
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับแต่โดยดีว่าเป็นคนลงมือฆ่าภรรยาของตัวเอง
ภายในบ้านพักพบคราบเลือดอยู่ภายในที่นอนจำนวนมาก
คัตเตอร์และมีดอิโต้มีคราบเลือดติดอยู่
มนตรีสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุได้เสพยาบ้าเข้าไปห้าเม็ด
จากนั้นก็เริ่มมีปากเสียงกับภรรยาและทะเลาะกันตั้งแต่ช่วงสองทุ่มของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
กระทั่งช่วงตีสามเริ่มมีปากเสียงทะเลาะกันอีกครั้ง
ซึ่งภรรยาขู่ว่าจะเลิกและจะไปหาสามีใหม่
ด้วยความโมโหซึ่งขณะนั้นกำลังใช้มิดคัตเตอร์ขูดเล็บอยู่
จึงใช้มีดคัตเตอร์ปาดที่ลำคอแล้วเดินไปหยิบมีดอิโต้ในตู้มาฟันซ้ำไปที่ศีรษะอีก ห้าถึงหก ครั้งจนภรรยาแน่นิ่ง
จากนั้นได้นอนอยู่ข้างศพภรรยาจนถึงช่วงแปดโมงเช้า
แล้วได้ใช้สายไฟมัดมือภรรยาเอาไว้และไปเอากระสอบปุ๋ยมาคลุมตั้งแต่ศีรษะจนถึงเอว
แล้วใช้สายไฟมัดเพื่อไม่ให้ญาติและเพื่อนบ้านเห็น แล้วอุ้มศพขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง ขี่นำไปโยนทิ้งในสระน้ำ
ซึ่งช่วงเกิดเหตุยอมรับว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ รวมเวลาก่อเหตุ ยี่สิบสาม ชั่วโมง สามสิบ นาที
นอกจากนี้ยังมีภาพวงจรปิดเผยนาทีที่นายมนตรีขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างนำศพภรรยาไปทิ้งโดยขี่ผ่านหน้าบ้านของชาวบ้านไป
เมื่อคืนนี้ตำรวจนำตัวไปชี้จุดที่นำศพภรรยาไปทิ้งสระน้ำ
ส่วนวันนี้นำตัวไปทำแผนจุดต่างทั้งที่บ้านและที่ทิ้งศพ
จากนั้นให้นายมนตรีไปเคาะลงศพพร้อมกลับขอขมาศพภรรยา
นางบังออนจันทนงนะของนายมนตรีเปิดเผยว่าคืนเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะกัน
คิดว่าคงทะเลาะกันเหมือนทุกวันจนกระทั่งมารู้ว่านายมนตรีฆ่านางสาวนิวต่อหน้าลูกสาววัยเจ็ดขวบ
ที่ผ่านมานายมนตรีเป็นคนขี้หึงเพราะนางสาวนิวเป็นคนหน้าตาดีแต่เป็นผู้พิการทางสมอง
ลูกที่เกิดออกมาก็ไม่สมประกอบ
ประกอบกับนายมนตรีเสพยามากคงเกิดอาการหลอนยาจึงลงมือฆ่าภรรยา ก็บ่รู้ว่าเป็นศพแต่ว่ารู้ว่ามีกระสอบก็คือยังว่ามันมาขนขยะไปถิ่มทงไปถิ่มหน้าเพราะว่าก็มันสิขาเมียน่ะตอนเช้าน่ะมันห้องไปช่วงแปดโมงแปดโมงห้านาทีนี่ละห้องไปไป
ถ้ามึงว่าเขาดีมึงห่อผ้าไปอยู่น้ำมันเลย ถ้ามึงว่าของมันไงมันดีกว่ากูมันเลี้ยงมึงได้มึงห่อไปเลยก็แค่นั้นล่ะก็เงียบไป แล้วบัดนี้พอสักพักหนึ่งมันก็กอดแอวกันอ้อมบ้านกันร้องเพลงนั่นแหละก็ได้มันถือเป็นเรื่องปกติก็ได้ว่าจะคิดว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายเกิดแบบนี้เกิดขึ้น ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาปิดบังอำพรางซ่อนเร้นศพและเสพยาบ้า
ส่วนศพของนางสาวนิวญาติฌาปนกิจศพไปแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ข่าวไทยรัฐที